ส่วนช่วงนี้ค่ะหลายพื้นที่ฝนตกขับรถระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าที่จังหวัดสงขลาค่ะฝนตกเมื่อวานี้
และรถบรรทุกยางพาราขับมาด้วยความเร็วค่ะ
เสียหลักเพราะว่าถนนลื่นนี่แหละไปชนเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าหักเลยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะคะเสาไฟฟ้าหักเลย
สายไฟฟ้าก็ขาดด้วยบางส่วนเขาบอกว่าจุดนั้น
ดับเลยนะไฟดับชั่วครู่เลยนะคะเนี่ยค่ะ
พุ่งมาอย่างแรงเลยไม่มีแรงไม่มีรอยเบรก
ไม่มีลักษณะของการเบรกเกิดขึ้นเลยนะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะคะรถบรรทุกคันนี้เป็นรถกระบะนะ
แต่บรรทุกไม้ยางพาราวิ่งผ่าสายฝนมาเลยค่ะ
แล้วก็มาเสียหลักออกด้านซ้ายชนเสาไฟฟ้าจุดนี้หน้าโรงเรียนสำนักขาม
ถนนกาญจนวนิชจังหวัดสงขลาค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เอง
ประมาณห้าโมงเย็นนะคะความแรงจากการพุ่งชน
เสาไฟฟ้าหักค่ะไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็มีเปลวไฟปะทุขึ้นมาด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากฝนตกถนนลื่นรถกระบะคันนี้ก็ขับมาเร็วด้วย
บรรทุกไม้ยางพารามาเต็มคัน ทำให้ช่วงที่ฉลับ
มันเสียการควบคุมเพราะรถมันหนักเนี่ยนะคะแล้วก็ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
หลังจากที่ตำรวจสภสะดาวและหน่วยกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถกระบะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าด้านหน้า
พังเสียหายเสาไฟฟ้าขาดหนึ่งต้นกำแพงโรงเรียนก็เสียหายด้วย
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุรถมันก็พังนะ
ตอนแรกหลายคนก็คาดการณ์กันว่าคนขับรถน่าจะได้รับบาดเจ็บ
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะเหลือแต่รถกับไม้ยางพารานี่แหละ
คนขับไม่อยู่แล้วนะคะคาดว่าจะหลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจประสานไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเจ้าของทรัพย์สิน
เข้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุประเมินความเสียหายค่ะ
พร้อมจะได้เรียกตัวคนขับหรือเจ้าของรถ
มาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ